หลายคนเลยบอกว่าคาริสาไปไหนล่ะ
ตัดผมเหรอไม่ใช่
แล้วทำไมแทงกั๊กคือไม่ยอมรับความรักกับคาริสาสักที

จากนักแสดงหนุ่มจากขุนพันสองคุณเป้อารักษ์ปักอาเล่ค่ะ

เป็นสายใหม่ อ๋อเปล่าเปล่า

ไม่รู้สิผมก็น้องก็เพิ่งเข้าวงการมาเนอะ
อยากให้เขาโลดแล่นในวงการในแบบที่เขาเลือก
ไม่ต้องเป็นแบบที่แบบมาติดกับผมไว้
จะดีกว่า ชอบตรงที่อีกคนนึงถ่ายไม่ติดนะคะก็ เรื่องความรักเมาเมาก็ว่ากันไปเป็น วิญญาณ